วันนี้เราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับ
หลังจากที่มีการเปิดเผยเรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่ง

คุณป้าเนี่ยอายุหกสิบสี่ปีนะครับไปนั่งขอทานอยู่ริมถนนในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แบบนี้ฮะ นั่งขอทานอยู่ใครเห็นก็ สงสารเห็นใจ
เขาก็ถามกันเอ๊ะป้าทำไมมานั่งขอทานแบบนี้ล่ะ
ป้าบอกว่าสามีบังคับ ถ้าเกิดไม่มาขอทานไม่มาหาเงินไม่มาขอทานเนี่ย
จะถูกทำร้ายถูกทุบตี โอ้โหฟังแล้วเรื่องราวยิ่งน่าเห็นใจ ค่ะ
สุดท้ายตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณป้าคนนี้แล้วนะฮะ
อายุหกสิบสี่ปีนะครับแต่สามีของป้าเนี่ย เขาก็ตามเจอตัวกันแล้ว ค่ะ
สามีป้าอายุสี่สิบเอ็ดนะ ห่างกันยี่สิบกว่าปี คือสามีนี่โอ้โหรุ่นลูกได้เลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้บังคับ เขาบอกว่าป้าอยากออกไปขอทานเอง
เงินที่ได้ก็เอามาซื้อเหล้าดื่มด้วยกันนี่แหละ เนี่ยป้าเขาก็ทำแบบนี้ตลอดเนี่ย
อันนี้สามีเด็กของป้าเขาบอก ส่วนเรื่องทุบตีทำร้ายเนี่ยอันนี้ทำจริง
แต่ไม่ใช่ว่าบังคับให้มาขอทานแต่ทำไปเพราะว่าผมหึงหวงมีเรื่องหึงหวง
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คุณป้าท่านนี้นะครับชื่อว่านางสุรินนะครับอายุหกสิบสี่ปีนะ
ก็อยู่กับสามีอายุสี่สิบเอ็ดอยู่กินกันมาประมาณห้าเดือนนะ
แต่ป้าเนี่ยบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายแล้วบังคับให้ไปนั่งขอทาน
แถวหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทย์แยกสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
โอ้โหช่วงนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวใครเห็นก็สงสารป้าก็นั่งยกมือไหว้ขอเงิน
จากคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ สุดท้ายแล้วนะครับมีนักสังคมสงเคราะห์ที่เขามาช่วยเหลือแล้วนะครับ
โดยทางนักสังคมสงเคราะห์ ของทางพมจังหวัดชนบุรีเนี่ย
แล้วก็ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดชนบุรีด้วยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยเอาเรื่องการช่วยเหลือก่อนเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ไปหลายฝ่ายเลยนะ
วันนี้ไปหาป้าเนี่ย เรื่องการช่วยเหลือเนี่ย
จะพาป้าไปอยู่ที่บ้านผู้สูงอายุอำเภอบังละมุงก่อน
อันนี้เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพแล้วเดี๋ยวจากนั้นก็จะดูเรื่องราวการที่จะใช้ชีวิตต่อไป
มีย่งมีญาติที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงไหม
หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ ก็ไปตามหาตัวสามีเด็กของป้า
ที่บอกว่าขู่ทำร้ายร่างกายบังคับให้ป้าไปนั่งขอทาน
แล้วก็เจอฮะ เขาชื่อบอม ในบอมอายุสี่สิบเอ็ดปี เจ้าหน้าที่
นำตัวมาสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บอมบอกว่าไม่ได้บังคับ ให้ภรรยา
ก็คือนางสุรินเนี่ยไปนั่งขอทานนะ
คืออยู่กันมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้อยู่แค่ห้าเดือนนะ
เขาอยู่กันมาประมาณปีกว่าแล้ว
ทั้งคู่ก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่เวลาที่ไม่มีเงินเนี่ยเขาแค่แนะนำ
แนะนำป้าสุรินให้ไปนั่งขอทาน
บอกให้ไปนั่งขอทานบ้างจะได้มีเงินมาใช้จ่ายกัน
เงินที่ได้มาก็นอกจากเอามาใช้จ่ายแล้ว
บอมบอกว่าก็ไปเอาไปซื้อเหล้ามากินกันนั่นแหละ
เอาซื้อเหล้าซื้อเหล้ามาดื่มกินกันนะ
ซึ่งเขาไม่ได้ดื่มคนเดียวก็ป้าสุรินก็นั่งดื่มกับเขาด้วย

ส่วนเรื่องตบตีทำร้ายร่างกายป้าสุริน
เพียงแค่บางครั้งเนี่ยมีพลั้งมือบ้าง

สาเหตุก็คือความหึงหวง

รอบแรกผมก็เคยอยู่ด้วยกันมา

บอกให้เขาลองไปนั่งที่ปตทดูแต่ทีนี้ครั้งแรกเลยนะ
ทีนี้ผมก็ไปส่งไปรับเขาทุกวันพี่ไปทุกวันอย่างนี้
บางทีก็ผมก็ไม่ได้ทำแรงบางทีเขาก็ นั่นแตกครับ
ผมยอมรับว่าทำร้ายเขาอยู่สองสามครั้งนะครับ
นี่ฮะเขาบอกว่ามีทำร้ายแต่ไม่ได้บังคับก็แค่แนะนำให้ไปนั่งขอทาน
ค่ะ แต่เรื่องนี้ไม่ได้นะมันผิดกฎหมายนะเรื่องขอทานเนี่ย
การเรียรัยบริจาคอะไรพวกนี้ไม่ใช่อยู่ดีจะไปนั่งขอทานอะไรแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
นายอโนไทยธาระอายุห้าสิบสามปีเป็นคนที่เขาอยู่ในระแวกแถวนี้
อ่าเพลิงพักที่ทั้งคู่เนี่ยเขาอยู่ด้วยเนี่ยนะครับนายอโนไทยบอกว่านางสุรินเนี่ย
เพิ่งย้ายมาอยู่กับเขาที่กระท่อมใกล้กับอนุสวรีกมหกอำเภอสัตหีบ
ได้ประมาณเดือนกว่าหลังจากที่ถูกในบอมสามีทำร้ายร่างกาย
เขาก็เห็นใจก็ให้มาอยู่ด้วยที่กระท่อมนะเป็นกระท่อมที่อยู่หลังบ้านของนางสุริน
หลังจากที่เธอย้ายมาก็ไม่เห็นนายบอมตามมาราวีอะไรอีก
ก่อนหน้านี้นางสุลินเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่อาศัยก็รับจ้างทั่วไป
บางทีก็ไปเก็บของเก่าขาย ส่วนในบอมก็เป็นคนเร่ร่อน
ไม่ได้ทำงานทำการจะตระเวนของเงินชาวบ้านเอามาซื้อเหล้าดื่มไปวัน
พอทั้งคู่มาเจอกันไม่รู้ยังไงเขาตัดสินใจคบหาอยู่กินด้วยกัน
แล้วนายบอมก็ให้นางสุลินออกไปนั่งขอทานเพื่อหาเงิน
ส่วนเรื่องที่นางสุรินบอกว่าถูกในบอมบังคับให้ขอทาน
ทำร้ายร่างกายให้ไปขอทานเพื่อหาเงินมาซื้อเหล้า
เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เขารู้แค่ว่าในบอมเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายนางสุรินเป็นประจำ
เป็นคนขอแทน ผู้ชายคนนั้นก็ คอยดูคอยดูเพราะป้าเลิกพอเลิกกันนะเลิกขอ ป้าก็จะเอาตังค์ให้ผู้ชายคนนี้ทั้งหมด แล้วก็ผู้ชายก็จะค้นดูตามเนื้อตามตัวว่ายังมีหลงเหลือไหม ผู้ชายจะเก็บเงินหมด
คือก็จะให้เขาพักอยู่ตรงนี้ปากฉีก หน้าตาบอบช้ำ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่ร้านขายของที่แบบลักษณะแบบยี่สิบบาททุกอย่าง

ที่ท่านเห็นในภาพที่ป้าสุลินเขาไปนั่งขอทาน

ใครมาซื้อข้าวซื้อของแกก็ยกมือไหว้ขอเงิน

ช่วงแยกหนวดหมึกอำเภอสัตหีบ เจ้าของร้านบอกว่านางสุรินมานั่งขอทานหน้าร้านของเขาสักโอ้โหปีเศษแล้วนะ นานแล้วนะปีเศษได้ โดยจะนั่งรถสองแถวมาแล้วก็มาลงที่หน้าร้านบางวันจะมี อืม

โดยรวมแล้วสภาพของนางสุริน

บางครั้งลูกค้าที่มาที่ร้านเห็นเขาก็สงสาร

ส่วนตัวเจ้าของร้านเขาก็สงสารเขาก็เห็นใจ

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถูกสามีทำร้ายหรือเปล่า

ให้น้ำไปแค่นั้นเองนั่งรถโดยสารมามั่งบางทีก็มีคนมาส่งมั่ง คนมาส่งนี่เป็นสามีเขาหรือเปล่า น่าจะใช่ เห็นเด็กๆในร้านบอกว่า

แต่เจ้าของร้านนี้ก็ถือว่าเขาใจดีนะนะเป็นร้านอื่นเขาอาจจะไล่ไปแล้วใช่ไหม
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับสำหรับป้าสุรินเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์
รับตัวไปอยู่บ้านผู้สูงอายุอำเภอบังละมุงแล้วค่ะเดี๋ยวจะสอบถามว่ามีย่งมีญาติที่ไหน
จะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงได้ไหมหรือจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลต่อไป
ส่วนในบอมสามีป้าสุริน ตำรวจสพสัตหีบ คุมตัวไปทำประวัติ
เดี๋ยวต้องสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อขยายผล ว่าทำร้ายเขาบังคับให้เขาไปขอทานหรือเปล่า
อันนี้มันผิดกฎหมายการค้ามนุษย์ได้นะฮะเดี๋ยวต้องขยายผลก่อนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไปดำเนินการต่อ